ที่ยากยิ่งกว่าการที่จะรวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาล
ยากในยากก็คือเรื่องของการจัดสรรปันส่วน

หรือบางที่ก็เรียกว่าแบ่งเค้ก
ตำแหน่งรัฐมนตรีที่จะได้

ตอนนี้นะครับบอกว่าแบ่งเค้กกันไม่ลงตัว

พักภูมิใจไทยจะได้เจ็ดเก้าอี้

ค่ะ ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาได้สองเก้าอี้ไปหรือเปล่า

ระหว่างคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอล บุรีรัมยูไนเต็ด
กับนายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ
ซึ่งเป็นประธานกรรมการนโยบายยุทธศาสตร์ของภักดิ์ชาติไทยพัฒนากันหรือเปล่า
แล้วต่อสายไปคุยกับคุณอนุทินชาญวิรากูลหรือเปล่า
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวออกมานะครับ
ซึ่งวันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย

ความเคลื่อนไหวของคุณอนุทินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็มีการโพสต์มาอยู่ตลอดแล้วคนก็ตีความแปลความกันมาเรื่อย

วันนี้ก็โพสต์ออกมายืนยันข่าวที่ออก
หลายสื่อในเช้านี้ไม่มีมูลความจริง
เรื่องการตัดสินใจทางการเมืองของพักภูมิใจไทย
ใครจะคุยกับภูมิใจไทยต้องคุยกับหัวหน้าพักเท่านั้น

ตัวคุณอนุทินชาญวิรากูลเอง
ส่วนใครอยากคุยเรื่องฟุตบอลของบุรีรำ
สุพรรณบุรีติดต่อทั้งสองท่านได้โดยตรงครับ
แฮชแท็กคือแบบว่ามันคนละเรื่องเดียวกันเลย
หลายคนถ้าเข้าไปอ่านโดยยังไม่ได้ติดตามมานะ
ว่าวันสองวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง

ว่าคุณเนวินชิดชอบประธานบริหารของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมยูไนเต็ด
ต่อสายตรงไปพูดคุยกับนายวราวุฒิศิลปะอาชา
ประธานกรรมการนโยบายยุทธศาสตร์ชาติไทยพัฒนานะครับ
แล้วมีการคุยกันถึงเรื่องของการแบ่งเค้กที่ไม่ลงตัว
เพราะเห็นว่าพลังประชารัฐจะครอบครองเรื่องของกระทรวงเกรดเอ
หรือว่าโดยเฉพาะกระทรวงเศรษฐกิจ

ขณะที่แบ่งเค้กให้ชาติไทยพัฒนาสองเก้าอี้
คือกระทรวงทรัพย์และกระทรวงพัฒน์ตามที่ทางพักต้องการ
แต่ทีนี้ถ้าพักเศรษฐกิจควรจะแบ่งให้พักอื่นบ้าง

ภูมิใจไทยเองก็ต้องการ
เพราะภูมิใจไทยมีข่าวออกมาว่า
นายอนุทินจะได้นั่งรองนายกกับรัฐมนตรีสาธารณสุข
ทั้งที่นายอนุทินต้องการกระทรวงคมนาคม

แต่ทีนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการพูดคุยต่างนานา
เมื่อเช้านะนายวราวุฒิศิลปะอาชาแก่นำพักชาติไทยพัฒนา

ว่าการที่เขาคุยกับคุณเนวินชิดชอบคุยกันจริง
แต่ไม่ได้คุยเรื่องการเมือง
คุยเรื่องการจัดหาตัวนักฟุตบอล

ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่คุณอนุทินชาญวิรากูลบอกว่า
ถ้าจะพูดคุยกับสองท่านนี้
ก็คือคุณเนวินกับคุณวราวุฒิเนี่ย

ฟุตบอลที่บุรีรำกับฟุตบอลที่สุพรรณบุรีเอานะครับ

ส่วนบรรยากาศการรับใบรับรองการเป็นสอสอ
ที่สำนักงานกรกตวันที่สี่เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ

นำโดยนายสมพงศ์อมรวิวัตรสสเชียงใหม่
รวมพลังประชาชาติไทยก็มาเองครับ
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหัวหน้าพัก
ขณะที่กลุ่มสามิตรก็มีนายสมศักดิ์เทพสุธิน
สสพลังประชาบรัฐนำสสกลุ่มนายวราเทพรัตนากร

เช่นเดียวกับที่รัฐสภาใหม่ก็มีสอสอ
เข้ารายงานตัวตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นเดียวกันนะครับ
ก็ถือว่าคึกคักทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ